ชมไปต่อเลยแล้วกันอยากจะให้เอาใจช่วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับหนุ่มฝรั่งตาน้ำข้าวคนนี้เพราะว่าเขามาเมืองไทยทั้งที
ขอไปดูวิถีชาวบ้านด้วยการลงไปร่วมแข่งขันจับปลามือเปล่าจะสำเร็จหรือเปล่าตามไปลุ้นกันจ้า
งานนี้เขามีกิจกรรมพิเศษที่เป็นสีสันของงานเลยก็คือการแข่งขันจับปลาแบบนี้คุณผู้ชม
งานนี้นะนอกจากจะมีชาวบ้านเนี่ยร่วมลงแข่งขันจำนวนมากแล้วนะคะ

พี่ฝรั่งคนนี้คุณผู้ชมสังเกตดูดี

เสื้อสีส้มชื่อว่านายเจสเปอร์ทรูเซน

พี่แจ๊สพี่แจ๊สหรือพี่เปอร์ก็ได้นะคะ
เป็นชาวเดนมาร์กนะคะคือพี่แจสเปอร์เนี่ยเขามีภรรยาเป็นคนไทย
เขาก็เลยชื่นชอบวัฒนธรรมไทยมากเลย
ก็เลยขอภรรยาว่าครั้งนี้อยากจะมาร่วมลงแข่งขันจับปลาด้วย
เป็นยังไงพาไปดูบรรยากาศที่แจ๊สเขาจับปลาจ้า
บรรยากาศมันก็จะเป็นแบบนี้งงเงินนิดหน่อยนะคะ
แต่ว่าให้ดูก่อนว่าถ้าการแข่งขันรอบแรกเนี่ยจะเป็นการแข่งขันใช้สวิงจับปลา
รอบแรกมันง่ายไงก็เลยให้ศรีภรรยาลงแข่ง
ก็ได้ปลามาพองามหอมปากหอมคอแต่รอบที่สองถึงเวลาของพี่แจ๊ดแล้วจ้า
พี่แจ๊ดลงแข่งเลยดูจากหน่วยก้านแล้วดูดีน่าจะได้เป็นแชมป์นะพี่แจ๊ดนะ
แต่พอลงไปปุ๊บมันเป็นแบบที่เห็นเนี่ยแหละ